พักเรื่องราวของความซูซีดเอาไว้

ไปดูกับนายตำรวจท่านนี้เขาทำบุญ
ด้วยการตัดผมฟรีตะเวนไปทั่วเลยนะครับ

เออเต้นได้เพลินเลย
โอ้โหเพลงนี้เพลินจริงเลยนะ

แต่คนที่เขาตัดอยู่คือคุณตำรวจใจดี
เป็นดาบตำรวจขวัญเมืองพระอบเหล็กนะครับ
พบหมู่สพวังโป่งหัวหน้าสายตรวจ
ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์

มีจิตสาธารณะที่ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับ
ตระเวนให้บริการตัดแต่งทรงผมฟรี
ถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ
โดยตลอดระยะเวลากว่าสองปีที่ผ่านมา
ก็มีผู้สนใจมาใช้บริการฟรีนะครับ
เด็กนักเรียนผู้สูงอายุผู้พิการตลอดจน
ผู้ป่วยติดเตียงไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย รายนะครับ
ซึ่งบางรายก็ตัดกันเป็นประจำ

พูดคุยทักทายวันนี้เป็นยังไงสบายดีไหม

จะได้หายป่วยเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ
แต่ก็เห็นผมยาวแบบนี้เขาก็ตัดผมให้
และที่สำคัญที่ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้
เผื่อใครนะครับอยากจะขอใช้บริการ
ดาบครับพอจะมาตัดผมให้หน่อยได้ไหมครับ

ดาบเขาจะได้ตอบรับแล้วก็นัดแนะกันไปว่าจะไปตัดผมกันที่บ้านหรือว่าที่ไหนนะ
ตบมือหน่อยคุณตำรวจใจดีมีน้ำใจมากเลย